คดีหวย สามสิบ ล้านครูปรีชาแล้วก็หมวดจบรูน

ช่วงนี้ตัวละครมาแรงก็จะได้แก่ใครบ้างฮะ

คุณฟ้า คุณอัจฉริยะ ดรสุกิจ และอีกหลายท่านที่ถูกคุณฟ้าเนี่ย อ่าใช่ใช่ อืม ค่ะ
กล่าวพาดพิงในขณะที่เธอคุยโทรศัพท์กับรุ่นน้อง
อืมแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับคดีของหวยสามสิบล้าน
แต่อาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวโดยตรงนะแต่เป็นตัวละครที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันมา
ใช่นะครับโอ้โหปล่อยคลิปกันแบบว่ารัวยิงเข้าไป
ในเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

แล้วก็มีปล่อยคลิปต่างไม่ว่าจะเป็นคลิปข่าว
ไม่ว่าจะเป็นคลิปสัมภาษณ์ทนายสุกิตอะไร
อยู่ในเพจเต็มไปหมดเลยนะครับ

แล้วก็อ่านคลิปที่เขาแชร์ออกมาไปด้วยนะคะ
แล้วก็มีข่าวตามสำนักข่าวต่าง
ที่เขาแชร์ประกบคลิปไปอีกที

มันเยอะไปหมดแล้วคนก็ถามว่า
ตกลงแล้วเป็นเสียงของฟ้าจริงหรือเปล่า
เมื่อวานฟ้าให้สัมภาษณ์และไปออกรายการทีวี
ยอมรับทั้งน้ำตาปล่อยโฮเลยนะครับ
บอกว่าเป็นเสียงของเธอจริง

มีตัวอักษรย่อว่าต่อเต่ากับพอพาน

แล้วจะยังไงกับสองคนนี้กับเพื่อนนี้

เพราะว่าเหมือนเป็นการเอาคลิปมาปล่อยหรือเปล่า

โหแล้วบอกว่าตอนนี้เหมือนเธอถูกจ้องโจมตี
จ้องกระทำเป็นผู้ถูกกระทำ
สักวันหนึ่งถ้าเธอยิงตัวตายจะเป็นอย่างไร
โอ้โหนี่เป็นคำพูดของฟ้านะ

ทยอยปล่อยคลิปออกมาเรื่อยสองวันนี้นะฮะ

มีไลฟ์สดตอนสองทุ่มกว่าๆส่วนเมื่อวานเนี่ยปล่อยออกมาอีกสามคลิป มีทั้งคลิปยาวนิดหน่อยไม่กี่นาทีกับคลิปแบบสั้นเลยไม่กี่ วินาที ใช่ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะค่ะ
ก็เป็นบทสนทนาของผู้หญิงสามคน
ก็คือน่าจะเป็นฟ้า
แล้วก็รุ่นน้องที่ชื่อต่อเต่ากับพอพาน
แล้วก็ไปพาดพิงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พาดพิงผู้บังคับการปราบปราม
ที่บอกว่าติดต่อให้อีกฝ่ายถอนฟ้อง
เพื่อแลกกับการช่วยเหลือในบางกรณี
คือระบุออกมาทั้งหมดเลยช่วยเหลือแบบไหน

ทำอะไรแล้ว มีใครใหญ่กว่าก็เลยต้องหลีกทางให้ นะครับอันนี้คือคลิปที่สาม

เป็นบทสนทนาของผู้หญิงสามคนเดิม

สำนักว่าฟ้าจะฟ้องร้องกับสื่อมวลชนอะไรบ้าง
ช่องไหนบ้างผู้ที่ต่อว่าด่าทอเธอ
เพื่อนทั้งสองช่วยกันหน่อย
ช่วยทำสำนวนอะไรหน่อย

ใช่ฮะเดี๋ยวจะฟ้องร้อง
ฟ้องคนละสามแสน สามแสน สามแสน
รวมได้หลายบาทเดี๋ยวจะแบ่งให้

ประมาณอย่างนี้นะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับ
ก็พูดถึงเรื่องของการเอาเงินที่ได้จากการฟ้องร้อง

ท้ายที่สุดแล้วทางด้านของนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
ฟ้าคนสนิทของครูปรีชาไคร่ครวน

เพื่อยื่นคำร้องให้คุ้มครองชั่วคราว
หลังมีการนำคลิปเสียงสนทนาระหว่างเธอกับรุ่นน้องผ่านแอปพลิเคชันไลน์
เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย
โดยฟ้ายอมรับว่าเป็นเสียงของฟ้าจริง
แต่เป็นการพูดคุยกับเพื่อนเท่านั้น
ส่วนคลิปที่ถูกนำมาเผยแพร่มีการตัดต่อในบางช่วงบางตอน
โดยมองว่าเป็นการปลุกระดมเลยนะฟ้าบอกแบบนี้
ยุแห่ให้ประชาชนนั้นเกลียดเธอ
ทั้งที่บทสนทนาดังกล่าวเป็นการพูดเล่นกัน
และไม่ได้มีเจตนาในการพาดพิงบุคคลอื่น
อยากฟังเสียงจริงของฟ้าไม่ต้องผ่านคลิปไหม
ฟังเสียงผ่านไมค์ของผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับ
ฟ้าบอกว่าที่ทำไม่ได้มีเจตนาอะไร

เสียงทั้งหมดของคลิปก็มีการพูดในหลายเรื่อง

ตนไม่พูดตนเงียบไม่ตอบโต้
กลับกลายเป็นว่าตนเป็นฝ่ายถูกกระทำ
น้ำตาไหลนะ
อยากถามหน่วยงานราชการทำอะไรอยู่

เวลาไปแจ้งความไม่มีความคืบหน้า

น้ำตาไหลไปนะครับ

ค้นทะเบียนราชขุดคุยประวัติ
กลับไม่ได้รับความยุติธรรมในการดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่ทำไมไม่เห็นไปจัดการกับคนเหล่านี้

และทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่จัดการให้
ครั้งนี้ตนยืนยันจะดำเนินคดีอย่างจริงจัง
นะครับเมื่อวานไปออกรายการหนึ่ง
ผู้ดำเนินรายการก็ถามฟ้า
แล้วเนี่ยคลิปมันออกมาได้ยังไง

รู้สึกยังไงกับรุ่นน้องทั้งสอง

บอกว่าเริ่มต้นเรื่องของการพูดคุยกัน
มันเริ่มต้นเรื่องของการถ่ายเอ็มวีอะไรต่างนานา

รุ่นน้องก็สอบถามถึงเรื่องของ

สอบถามสารทุกข์สุขดิบเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วก็ฟ้าก็บอกว่าผู้หญิงสองคน

มีผู้หญิงชื่อย่อว่าพอผ่าน
มักจะคอยถามย้ำ

พอพานกับต่อเต่าเนี่ยเสียงคล้ายกันเลย ถ้าใครฟังคลิปตกลงมีกี่คนกันแน่เนี่ย ตกลงมีสามนะ ค่ะ ใช่ คือเสียง
คนที่ถามเนี่ยจะเป็นลักษณะเสียงแหบๆหน่อย แต่แต่แต่ทีเนี้ยต่อเต่ากับพอพานเนี่ยเสียงคล้ายกันมากนะ ครับฟ้าได้เปิดเผย
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าคลิปเสียงดังกล่าว
เป็นการพูดคุยกันในกลุ่มเพื่อน๓คน

ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง

และตัดต่อในบางช่วงบางตอนนะครับ

ก็บอกว่าขณะที่คุยไลน์กลุ่มกัน
เป็นจังหวะเดียวกับคนในบ้านของพอพานเนี่ย

แล้วก็เผลอกดไลฟ์ผ่านช่องทางยูทูปไป
มันเป็นการไลฟ์ซึ่งไม่สามารถตัดได้
คือถ้าไลฟ์กดไลฟ์แล้วมันก็ยาวไปเลยค่ะ

ฟ้าก็พยายามถามนะเฮ้ยคลิปมันหลุดไปได้ยังไง ไปยังไงเนอะ

แต่มันออกไปถึงสื่อออกไปถึงเพจของนายอาชียะยังไงเนี่ย

มันขยายออก
เชื่อมต่อกับลำโพงขยายเสียง

นะครับส่วนการตั้งคำถามของพอพานในลักษณะที่ให้ฟ้าเนี่ย
พูดนู่นพูดนี่มีการระบุให้พาดพิงถึงบุคคลอื่นนั้น
นางสาวต่อเต่ายืนยันว่าปกตินางสาวพอพาน
เป็นคนที่ถามลักษณะนี้อยู่แล้ว
ถามจี้อย่างนี้นะ ใช่อยากรู้ไหม
ต่อเต่าให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐว่าอย่างไร

ฮะ พี่บอกว่าน้องเขาชาร์จ คืออย่างนี้บ้านเขาบ้านเขาเนี่ย มันจะกว้างใหญ่ แล้วคราวเนี้ยน้องผู้หญิงเนี่ย
คุยโทรศัพท์เขาจะเปิดแต่ลำโพงกับบลูทูธให้มันเสียงดังๆอะ

ตัวเขาเองอะจะรดน้ำต้นไม้นู่นนี่แล้วจะคุย
แล้วพ่อบ้านข้างบ้านเขาเป็นฝรั่งไม่ได้

แล้วซ้ายก็จะไม่มีคนเป็นเป็นบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ริมอย่างเงี้ย
เท่าที่พี่เคยนี่นะ
พี่ไม่เคยไปบ้านเขาหรอกแต่ว่าเคยดูแบบวีคอกันบ้าง
ดูต้นไม้บ้างอะไรเงี้ยผู้หญิงอะคุยเรื่อยเปื่อยอะ

ยอมรับกระทบกระเทือนแต่ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่
ที่คุยกันแล้วแบบไปพาดพิงทำให้เสียหาย

ไม่เจตนา เพราะว่าคุยกันเอง เล็กกลุ่มเล็กมากบอกตรง นี่ไม่ได้รู้จัก
สรุปนะฮะพอเราได้ยินคลิปต่างนานาที่นายอาชียะปล่อยออกมาแล้ว
เราก็ตามหาฟ้าแล้วคุยกับฟ้ารู้เรื่องแล้ว
เราก็ไปตามหาพอพานพอพานก็บอกว่า
พอพานก็ให้สัมภาษณ์แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ คนที่ถูกพาดพิงอีกคนหนึ่งในคลิปเนี่ย เป็น ซือเป๋หรือเปล่าไม่รู้นะ ใช้เรียกว่าซือเป๋หรือเปล่าไม่รู้นะ อา ๆ ๆ อืม
เมื่อวานได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วย

ซึ่งคือเราไม่แน่ใจนะ
จะถูกพาดพิงอยู่ในคลิปเสียงที่ปรากฏห้าคลิปทั้งหมดนี้หรือเปล่า
แต่เมื่อวานนี้ทนายสุกิตภูลศรีเกษม
เดินทางไปแจ้งความที่สนพหนโยธินค่ะ
ไปเอาผิดกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ยืนยันว่าเนื้อหาในคลิปที่เกี่ยวกับตัวเขา
ที่อาจจะเกี่ยวกับตัวเขาไม่เป็นความจริง
เพราะว่ามีการแปลข้อมูลกันไปว่า
นี่จะต้องเป็นทนายสุกิตแน่เลยที่มีคนพูดถึงอยู่ในคลิปเนี่ยนะ
และยืนยันตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีหวย สามสิบ ล้าน
พร้อมกันนี้จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับสื่อทีวีช่องหนึ่งด้วย
ฐานยินยอมเผยแพร่คลิปเสียง

ตอนแรกนะจะฟ้องหลายช่อง
แต่บางช่องก็ให้ทนายสุกิตไปแก้ต่างแล้ว
ก็เลยไม่เป็นไรเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับที่ผมต้องฟ้อง
และนอกจากนั้นก็พูดถึงเรื่องในคลิปดอกบอกไม่จริง

แล้วก็พูดเหมือนตัดขาดฟ้านะ
ตัดขาดฟ้าผมไม่ช่วยแล้ว
นี่ดูสิโทรมาเนี่ย

ฝากผู้สื่อข่าวไปบอกเขาด้วย

ฟังเสียงของทนายสุกิตหน่อยครับ
คุณเห็นไหมฮะว่ามันมีคนเนี่ยชี้นำอยู่เรื่อย
น่าผมว่ายายฟ้าไปรับจ้างใครมาหรือเปล่า

ผมยังมองว่ายายฟ้าไปรับจ้างเข้ามานะ
เพื่อมาทำลายใครบางคน

ซึ่งส่วนผมเนี่ยผมรุ่นพ่อเขาแล้วนะฮะ

ผมไม่เคยคิดหรอกที่จะไปทำแบบนี้นะฮะแต่เขาทำอย่างเงี้เสียหายผมไม่รับ
แล้วเขาก็ไปบอกว่าเป็นเสียงเขาตัดต่อก็ให้โอกาสเขา

ก็เดี๋ยวให้ให้โอกาสเขาไง
คนเราจะโกหกได้ตัวเองได้ไม่นานหรอก

นะผมทำอะไรผมตรงนะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามกับฟ้านี่ยังไงดี
ทนายสุกิตบอกช่วยก็คือช่วย

ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็คือจะมาทำคดีให้เหมือนกัน

เพราะว่าเดี๋ยวรับสายเดี๋ยวโทรโดนอัดเสียงอีก
ทนายสุกิตก็เปิดเผยว่าตนก็ได้ฟังคลิปดังกล่าวแล้วนะ
ขอปฏิเสธไม่มีมูลความจริงเลย
ตนไม่ได้เป็นทนายความของนายทักษิณชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี
ไม่เคยรู้จักพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นการส่วนตัว
ชอบการทำงานของท่านเพราะว่าท่านเป็นคนกล้าเท่านั้นเลย
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับครอบครัวของพลเอกประยุทธ์ด้วย
ส่วนที่มีการพูดถึงพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีก็ไม่เป็นความจริง
ตนเคยโทรศัพท์ไปหาผู้การกองปราบเพื่อขอเบอร์ท่านเพราะเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรี
ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเพราะนามสกุลคล้ายกัน
แต่พอมาทราบเป็นคนละคนตนก็ไม่ได้ติดต่ออีกเลย
ซึ่งท่านก็ไม่เคยโทรหาผมด้วยนะฮะ
ในคลิปที่มีการพาดพิงโอ้สุกิตนี่ใหญ่มากอะไรอย่างนี้นะฮะ
ต่อได้ทุกคน ติดต่อได้ทุกคนเนี่ย
ดรสุกิตปฏิเสธทั้งหมดนะครับ ค่ะ
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังจากที่ได้รับทราบเรื่องนี้แล้วนะคลิปทั้งหมดนี้แล้วนะคะ
ระบุว่าขอตรวจสอบคลิปที่มีการพาดพิงถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายก่อนนะ
เนื่องจากจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบ
หากมีพยาหลักฐานเชื่อมโยงถึงใครดำเนินการแน่นอนค่ะ
โดยส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลกับคลิปเสียงที่ออกมา
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ากลุ่มพยานครูปรีชาจะออกมาฟ้องร้องเหมือนกัน

ตรวจสอบว่าถูกพาดพิงมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะพิจารณาฟ้องกลับค่ะ
ทีนี้ก็ต้องจับจ้องมองฟ้ากันต่อนะฮะว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปแล้วก็
จะมีคลิปเผยแพร่ออกมาอีกหรือเปล่า เพราะเขาบอกเขาจะเผยแพร่ออกมา สี่ วันติดเนี่ยนะฮะ หนึ่ง สอง อะ อีก
หลังจากที่มีคลิปเสียงออกมาทั้งหมดในเพจของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเนี่ยนะคะชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ทีนี้มีอีกหนึ่งคนนะที่ถูกพาดพิงเหมือนกัน

พาดหัวไว้แบบนี้บ้านจะแตกไหม
หนุ่มกัญชัยงานเข้าเจอคลิปหลุดฟ้าโยงผัวพันขนาดนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าในคลิประบุว่า
หนุ่มคุณพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยมาก็ลอกก็ติด
หนุ่มกัญชัยก็มาก้อร่อก้อติกเธอด้วย
พอรู้ว่าดรสุกิตต้องมาชอบเราแน่
หนุ่มกัญชัยก็เลยไม่กล้ายุ่ง
ขออภัยคุณผู้ชมขอถอดคำพูดนิดเดียว
ตอนแรกก็กะจะฟันเหมือนกันเหรอ?
มีคนถามฟ้าตอนแรกก็กะจะฟันเหมือนกันเหรอ
ฟ้าตอบว่า เออเออเออปลาไหลใส่สเก็ต

เมื่อวานนี้พี่หนุ่มกัญชัยก็มาทำงานที่ช่องเรานี่แหละ
เราก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ

เอาฟังเสียงคุณหนุ่มกัญชัยพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ได้ยินแล้วได้ยินมาก่อนหน้าที่หลายคนจะได้ยินด้วย

แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฉยเพราะเรามองว่า
มันอาจจะเป็นเรื่องของผู้หญิงที่ไปเมาส์กันเองนะฮะ
แล้วก็อาจจะขนองปากหรือคึกขนองอะไรก็แล้วแต่
ถามว่าผมเสียไหมผมก็ส่วนหนึ่งก็เสียนะ
ถ้าวันนี้ผมไม่ได้มีลูกไม่ได้มีครอบครัวก็อาจจะเฉย
แต่พอวันนี้เรามีลูกมีมายูมีอะไรอย่างนี้
แน่นอนว่ามันกลายเป็นสถาบันครอบครัวนะฮะ
ที่พูดออกไปแบบนั้นกันไม่สงสารลูกผมเหรอ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่จะนำมาปล่อยเนี่ยต้องการอะไร
ต้องการความสะใจหรือต้องการแบบทำลายอีกฝั่งนึง
โดยการที่ลืมคิดว่าผมมีผลกระทบไปด้วยหรือเปล่า

พี่หนุ่มบอกว่าได้ยินมานานแล้วเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้ว
ได้ยินก่อนที่จะเป็นข่าวด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
แต่ว่าก็ตอนนี้ถือว่าเสียหายอยู่นิดหน่อยเพราะว่าตัวเองมีครอบครัวแล้ว

อย่างพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็บอกว่าก็ได้ยินคลิปเหล่านี้แล้วนะฮะ
แต่ว่าไม่กังวลกับข่าวแต่ค่อนข้างจะหวั่นไหวกับสื่อโซเชียลมีเดีย
ทำให้มีความเชื่อคล้อยตามที่เผยแพร่โดยไม่ตรวจสอบ
ที่ผ่านมากำชับผู้ใต้บังคับบัญชาให้ใช้ความอดทนในการปฏิบัติหน้าที่

แต่พอตำรวจนิ่งกลับมีกระแสการรับเงินเกิดขึ้นอีก
ยืนยันว่าส่วนตัวไม่เคยพูดคุยหรือรู้จักกับนางสาวกนกพันธ์มาก่อน

ถือว่าเป็นสิทธิของชุดทำงานจะพิจารณานะครับ
อันนี้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์นะครับได้กล่าวไว้
ส่วนเรื่องของคดีเราไม่แตะก็ไม่ได้

เมื่อวานพบตรก็เผยถึงเรื่องคดี
กรณีพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดกาญจนบุรีที่ถูกแจ้งข้อหา
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา๑๐๕
ในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแปลงคำให้การในสำนวน
ก็บอกว่าตอนนี้ส่งเรื่องไปยังปปชพิจารณาแล้ว
ส่วนด้านวินัยฝ่ายกฎหมายอยู่ระหว่างดำเนินการ
ส่วนกรณีคลิปเสียงพาดพิงการทำงาน

ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นเสียงของใคร
และมีกระบวนการดำเนินอยู่แล้วนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านนะครับ